เปาเนี่ยขาขาด

วงไพ่อะขาดอีกคนนึง
ในขณะที่คุณกำลังจะเซ็นสัญญากับลูกค้า
ในขณะที่แฟนคุณก็ต้องการความช่วยเหลือเหมือนกัน

ไปดูซีรีส์เกาหลีที่ไหนมาซานิ

พอดีแฟน คุณไม่ได้ ทำอะไรผิดคุณมาชอบ ผมเรื่องอะไร ผมผมว่าผมว่า ลูกลูกค้าเอาแต่ใจเหมือนกันนะ

พอดีเมื่อกี้แฟนผมโทรมา ประสบอุบัติเหตุครับ ครับฮะ

ขาขาดด้วยครับ เออเรื่องสัญญา ขาขาด

คุณดูถูกเจ้านายผมเหรอ คุณดูถูกเจ้านายคุณ

ก่อน ขอบใจมากไปแบนเหมือนกัน

มันเต้นได้ดิ แปลว่าเต้นได้คราวนี้

นี่มามานั่งตรงนี้ สมมุติว่า

เกิดของสิริ สิริเนี่ยต้องการให้
คุณแดน นี่เป็นสิรินะสิริ อ่า

นะ ดนตรีมา ได้ได้ I

คุณฟังผมแป๊บนึงนะครับ
คุณฟังผมแป๊บนึงนะครับ

โอเค ค่ะโอเค เฮีย คะ เอาเด็กคนนี้เลย คนนี้ เลยเฮียเดี๋ยวเคลียร์เลย โอเคไหมโอเค นี่ นี่กูถามนี่ นี่เอาคนนี้ นะ
บอยแบนด์ของมึงจริงๆเลยเนี่ย ถ้าเกิดวันหนึ่งจะ
ต้องพาสิริไปเจอไปเหมือนเหมือนไปเจอพ่อ
แม่เขาเงี้ยเราจะมีวิธีการเข้าหา
ผู้ใหญ่ยังไงอืม อย่างไร เป็นคุณพ่อ

ลูกสาวพ่อ เออ วันนี้บ๊อบ

ลูกสาวพ่อพ่ออะไร เพราะว่าสิริเป็นคนที่บล็อก

ดูแลสิริครับ ค่ะ เกิดวันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่สองเมษา สองเมษาราศ

ขี้สงสารวันอะไร วัน
อาทิตย์ค่ะ วันอาทิตย์ ตัวเขาเองเป็น

คนนะคู่มิตรของเขา

เขาเองไม่มั่นใจตัวเองขาดความ

ที่ดวงสมพงษ์กับสิริที่สุด ผมว่า อย่าง
คุณฟงเนี่ยเกิดวันจันทร์ ครับ
คู่กับอาทิตย์สองคนนี้คิด
การใหญ่ทำงานแล้วไปด้วย
กันได้ตลอด และอีกคนหนึ่ง บ๊อบ

คุณอยากจะพูดอะไรกับสิริ

แต่วันนี้ผมถูกชะตาผมชอบสิริมากเลยครับ

บ๊อบบี้ครับคุณอยากจะพูดอะไรกับสิริครับ

นี่เข้ามาแบบแบบกำลังใจมีแค่นี้

หรือจะเลือกตามดวงสมพงษ์
หรือจะลองให้ตัวเป้น
หรือแครงเคียว

ก็ก็ก็กลิ่น
ได้ไหมครับ

อ้าว เกมพลิกอะเกมพลิก
สาวโสดของเรานะครับเลือก

สิริครับทำไมถึงปล่อยมือของฟง
เพราะว่าตอนตอนสบตาค่ะก็รู้สึก
บ๊อบบี้ดูจริงใจมากๆ

ในใจคิดอะไรอยู่ตอนสบตา
ผมเขินครับผมเก็บอาการไว้อยู่ไม่กล้า สบตา อ๋อเขาเขิน

ยังไม่ได้ ดีแล้ว อย่าไปแซวสิคุณพ่อ ดูดิเขินเลย

ใช่ ไม่ไม่ค่อยได้เล่น

มาก ใช่ มาก แต่ว่า ช่วงช่วงนี้คือนานแล้วนี่ครับทุกคน